ช่วงนี้เขาบอกว่าหลายสถานที่เลยนะครับน่าเที่ยวทั้งนั้นเลย
ที่แรกเดี๋ยวพาขึ้นเหนือไปที่จังหวัดลำปางก่อนครับ

โอ้ทะเลทะเลหมอก
อะไร เพลงมันไม่เข้าเลย

ที่เห็นอยู่ครับคือดอยฟ้างามตำบลบ้านสาที่ชมรมการท่องเที่ยวอำเภอแจ้ห่ม
กำลังผลักดันให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดลำปางนะครับ
นักท่องเที่ยวสามารถพาครอบครัวเนี่ยนะ

มองเห็นวิวทิวทัศน์โดยรอบเลยทีเดียวครับเห็นไหม

เห็นแต่ในทีวีอย่างนี้แหม่มันก็ได้อารมณ์ในจุดหนึ่ง
แต่ถ้าไปถึงที่จริงแล้วได้ไปเห็นเนี่ยนะ
โอ้โหคุณผู้ชมมันจะฟินมากเลย
เอาล่ะแค่นี้ยังไม่พอนะครับ
ยังมีพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าให้ได้ชมสมปรารถนาอีกด้วย

อากาศตอนนี้นะครับอุณหภูมิเนี่ยลดลงต่ำกว่า สิบ องศาเซลเซียสแล้วด้วยนะ
ใครที่จะไปก็ต้องพกอ่า
เสื้อกันหนาวเสื้อคลุมไปด้วย

นายวรายุทธ์ค่อมบุญนายอำเภอแจ้ห่มนะครับ
บอกว่าจะเร่งพัฒนาดอยฟ้างามแห่งนี้นะครับ
ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติอีกแห่งหนึ่ง

โดยเชื่อมต่อจากวัดพระบาทสุธาวาส

ต้องเดินขึ้นยอดเขาสูงอีกกว่าหนึ่งกิโลเมตร
ก็จะพบกับบรรยากาศที่ลายล้อมไปด้วยทะเลหมอก
และความร่มรื่นของป่าเขาสวยงามตามธรรมชาติแห่งใหม่นี้แหละครับ
ไปดูอีกหนึ่งที่คุณผู้ชมที่บ้านผาฮีตำบลโป่งงาม
อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ซึ่งเป็นหมู่บ้านของชาวขาวเผ่าอาคากับมูเซอร์ค่ะ
ตั้งอยู่บนเทือกเขาดอยนางนอนความสูงกว่า หนึ่งพัน เมตรจากระดับน้ำทะเลเลยนะคะ
ทำให้บริเวณนี้มีอากาศหนาวเย็นตลอดทั้งวัน

อุณหภูมิตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สิบห้า องศาเซลเซียส

ทำให้เราสามารถชมวิวทะเลหมอกได้ทั้งฝั่งไทยและฝั่งพม่าเลยค่ะ
นักท่องเที่ยวที่สนใจไปชมก็อยู่ห่างจากอำเภอแม่สายไม่ถึง ยี่สิบ กิโลเมตรนะคะ

ชาวบ้านแถวนั้นเขามักจะปลูกกาแฟอาราบิก้าเป็นส่วนใหญ่

เพราะว่าที่นี่เขาได้รับรางวัลกาแฟอาราบิก้าที่ดีที่สุด
ในงานมหากรรมพืชสวนโลกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มาแล้ว
มีรางวัลการันตีนะค่ะ

บรรยากาศอ่าวมายาเกาะพีพี

ภายใต้เขตอุทยานแห่งชาติ

ก็มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติครับ
เดินทางไปเล่นน้ำทะเลกันอย่างคึกคัก
หลังจากเปิดฤดูการท่องเที่ยวทะเลฝั่งอันดามัน

นายวรพฤษล้อมลิ้มหัวหน้าอุทยานแห่งชาติ
หาดนพรัฐธาราหมู่เกาะพีพี

มีนักท่องเที่ยวเข้าพื้นที่อ่าวมายา

ก็ทำให้อุทยานนั้นจัดเก็บรายได้เฉพาะอ่าวมายากว่า

ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วว่ามันคึกคักจริงนะครับ

โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวจีน

เป็นอีกหนึ่งที่ที่แบบชาวต่างชาติ

ดิฉันมีโอกาสได้คุยกับคนญี่ปุ่นคนนึง
เขาบอกว่าเขาเคยมาประเทศไทย

เขาบอกว่าเขาชอบมากสวยมาก

เรื่องจริงนะคุณผู้ชมชาวต่างชาติเขาชอบในความสวยงามของท้องทะเลในเมืองไทยมาก
เพราะฉะนั้นคนไทยอย่างเราต้องไป
ควรจะไปแล้วก็ต้องอนุรักษ์ธรรมชาติเอาไว้ด้วยนะครับ